เตือนภัยกันต่อเนื่องเลยนะคะ คุณเฟื่องระดา

พอถึงกรุงเทพมหานครฟ้ายังไม่มืดเลยนะ
โมงเย็นเท่านั้นเองนะคะก็เลยโบกแท็กซี่
จะกลับบ้านพักนะคะที่อยู่ในซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบ
ขึ้นรถแท็กซี่นั่งไปสักพักมีอาการมึนงงค่ะ
แต่ว่าถือว่าสติดีนะคะลงมาจากรถได้ทันค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะผู้เสียหายนางสาวรุจิราสุริโย
อายุ ยี่สิบหก ปีเป็น ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่เธอ นี่เธอยังไม่ฟื้นใช่ไหม?
ใช่ค่ะ ยังไม่ค่อยฟื้นร่างกายได้เต็มที่
คือที่ภาพที่เห็นคือยังมีอาการมึนงงอยู่นะคะ
แต่ว่าพยายามเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยู
ก็ผสมพยาบาลเบื้องต้นเอายาให้ดม
อาการเขาก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ
จากนั้นก็มาเปิดเผยค่ะมาเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเองเป็นพนักงานบัญชีอยู่บริษัทแห่งหนึ่งที่กรุงเทพนี่แหละ
นั่งรถกลับบ้านจากกาลสิน
จากนั้นนะคะไปลงรถที่หน้าเมเจอร์รังสิต

จากนั้นนะคะเรียกรถแท็กซี่มิเตอร์สีฟ้า

จากนั้นคนขับ เอาขวดน้ำขึ้นมาดื่มก่อนครับ

พอดมยาดม ผู้โดยสารได้กลิ่นยาดมไปด้วย

หลังจากได้กลิ่นยาดมของคนขับรถ
ก็รู้สึกมึนงงเกิดความผิดปกติในร่างกาย

นั่นน่ะสิก็เลยตัดสินใจลงจากรถ
จอดจอดจอดเดี๋ยวฉันจะลงตรงนี้เลย
แท็กซี่ก็มีพิรุษก็เลยตัดสินใจให้ลงนะคะ

พอลงจากรถแล้วนั่งข้างทางหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเลขทะเบียนไว้ด้วยนะคะ

ขีดแปดหนึ่งศูนย์เจ็ด เนี่ยนะคะเป็นทะเบียนนี้นะคะไม่ทราบหมวดจังหวัดนะจังหวัดนะคะ

ตำรวจสพคูคศบอกว่าผู้เสียหายมีสติดีมาก
รอดปลอดภัยมาได้ครั้งนี้ค่ะโดยไม่ได้สูญเสียทรัพย์สินใด
ตำรวจจะเร่งติดตามภาพจากกล้องวงจรปิด
ติดตามตัวคนขับมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
สติสำคัญสังเกตก็สำคัญ
สังเกตทั้งเรื่องของอาการตัวเอง และอากับกิริยาของคนขับรถด้วยใช่ครับ
แต่ประเด็นนี้ก็ต้องรอนะรอตำรวจตามตัวได้ก่อน
แล้วก็หาข้อเท็จจริงกันต่อไปนะครับ